จตุรัสพักตะปูดูบาแห่งนี้นะคะ

จากเหตุแผ่นดินไหวเนปานเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา
เวลานี้ผ่านมาแล้วกว่า สี่ ปีค่ะ
สถานที่ซึ่งเป็นอาณาจักรโบราณแห่งนี้

หลังจากที่ได้รับการบูรณะซ่อมแซมไปแล้วบางส่วนค่ะ
นี่คือสภาพความเสียหายในกาฐมาณฑุ
หลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในเนปาล
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปี สองพันห้า

ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลก
และมีคุณค่าทางจิตใจต่อชาวเนปาน

สร้างความสะเทือนใจให้แก่ผู้ที่ได้พบเห็น

แม้การบูรณะซ่อมแซมจะยังไม่แล้วเสร็จทั้งหมด
แต่เราเริ่มเห็นเค้าโครงความสวยงาม

ประตูทองคำของพระราชวังซันโตกา
รวมทั้งพระราชวัง ห้าสิบห้า หน้าต่าง

ก็ได้รับการซ่อมแซมให้สวยงามดังเดิม
และเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปชมความสวยงามตามปกติแล้ว
แต่การจะกู้ความเสียหายมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ
แม้จะมีการเปิดเผยข้อมูลจากสำนักงานฟื้นฟูสภาพเมืองว่า
ตลอดกว่า สี่ ปีที่ผ่านมา สามารถซ่อมแซมความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวได้แล้วราวร้อยละ
แต่ระยะเวลาที่กระชั้นชิดเข้ามา อาจจะทำให้เป้าหมายที่ตั้งไว้ว่า
จะสามารถบูรณะสถานที่ต่างๆให้แล้วเสร็จภายใน ห้า ปี อาจจะต้องล่าช้าออกไป
ขณะเดียวกันทางการเนปานกำลังอยู่ระหว่างเร่งเดินหน้าขยายสนามบินตรีภูวัน
แต่ยังคงต้องทบทวนแผนงานในเรื่องงบประมาณ ซึ่งสูงกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
และขยายเส้นทางสายหลักที่มุ่งหน้าไปยังเมืองท่องเที่ยวแห่งต่างๆ
เพื่อหวังให้การเดินทางไปยังจุดหมายสะดวกสบายมากขึ้น
และให้ทันต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาท่องเที่ยวเนปาลในปีหน้า
หน่วยงานการท่องเที่ยวเนปาลระบุว่าสถานการณ์การท่องเที่ยวในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา
เริ่มกลับมาฟื้นตัวขึ้นมาก ทำให้พวกเขาตั้งธงว่า
ปีหน้าจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นรวมเป็น สอง ล้านคน
โดยนักท่องเที่ยวชาวไทยเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่จะเดินทางมายังเนปาลเพิ่มขึ้นด้วย

แห่งความยากลำบากจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ผ่านมา
แต่เมืองโบราณพักตะปูมรดกโลกในกาดมันดุแห่งนี้
ยังคงมีความโดดเด่นและมีมนต์เสน่ห์ให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมความงดงามของสถาปัตยกรรม
งานหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผา และงานถักทอมือเหมือนเช่นเคย
และที่ขาดไม่ได้คือรอยยิ้มที่สดใสจากคนในท้องถิ่น
ที่ยังคงรอต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่เสมอ